จำเจ้าแมวที่ชื่อว่าแม่มณีได้ไหม

ใครแจ้งเบาะแสตามหาได้

มันกลับมาเองมันกลับมาเองค่ะนี่แหละค่ะ
คือเดิมทีเดียวถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ย
โพสต์เจ้าแมวมณีตัวนี้แหละว่ามันหายไปจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาย่านทาวินทาวน์นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครเจอแล้วแจ้งเบาะแสจนจนหาตัวมันเจอเนี่ย

กลับมาในหมู่บ้านแล้วไปที่บ้านเพื่อนบ้านก่อน
แล้วสุดท้ายนี่ค่ะกลับมาแล้วนะคะ
ไปสำรวจตรวจสอบสุขภาพน้องหน่อย
น้องมีไข้นะคะมีบัตรแผลใต้คางขนร่วงแล้วก็ผอมลง
เจ้าของแมวก็บอกว่าฝากขอบคุณทุกท่านนะคะตลอด
เวลาที่ช่วยกันตามหาตอนนี้เจอแล้ว
อ่าเจ้ามณีกลับมาบ้านแล้วนะคะ

แล้วเรารายงานข่าวให้เขาทุกวันนี้เราไม่ได้อะไรเลย
แหม เรานี่นะ
อุตส่าห์อธิบายรูปภัณฑ์สันธารซะเยอะเลยนะ จะเอาให้ได้